คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องของโครงการบ้านประชารัฐกันหน่อย

เพราะว่ามีการวิภาควิจารณ์กันเยอะว่าตกลงแล้วเนี่ย
โครงการนี้ทำขึ้นมาเพื่อประชาชนหรือว่าผู้มีรายได้น้อยจริงหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางอธิบดีกรมธนารักษ์นะคะ
ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าสำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ได้รับสิทธิพิจารณาให้เข้าร่วมโครงการนี้ก่อนค่ะ
ประเด็นที่ว่านี้มันเริ่มจุดขึ้นมาจากนายอาทิตย์พีชานนท์
นายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรค่ะ
เขาออกมาโพสต์ข้อความถึงโครงการบ้านประชารัฐบนที่ดินราชพัสดุบอกว่า
โครงการนี้ไม่ได้ทำให้ผู้มีรายได้น้อยมีความมั่นคงในชีวิตเลย
แต่เป็นแค่การเปลี่ยนรูปแบบจากเช่ารายเดือน
มาเป็นการเช่าระยะยาวกับรัฐเท่านั้นเอง
ประกอบกับกลุ่มเป้าหมายเองก็ไม่ใช่ประชาชนด้วย
แต่เป็นกลุ่มค่าราชการหรือคนของรัฐเท่านั้น
เพราะฉะนั้นถ้าหากรัฐบาลยังยืนยันจะดำเนินโครงการนี้ต่อไป
นายอาทิตย์บอกว่าไม่ควรใช้ชื่อว่าบ้านประชารัฐนะ
ควรเปลี่ยนเป็นบ้านเช่าสวัสดิการของรัฐน่าจะเหมาะสมกว่า อืม

สรุปแล้วเนี่ยประชาชนหรือว่าผู้มีรายได้น้อยจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้จริงหรือเปล่า
ตกลงแล้วโครงการนี้ทำขึ้นมาเพื่อใครกันแน่
เรื่องนี้นายอำนวยปรีมนวงศ์นะคะอธิบดีกรมธนารักษ์ก็ออกมาชี้แจงเลยบอกว่า
โครงการบ้านสวัสดิการเนี่ยเป็นการจัดสวัสดิการโดยนำที่ราชพัสดุมาสร้างบ้านพักอาศัย
แล้วก็ให้สิทธิ์เฉพาะข้าราชการหรือว่าลูกจ้างของหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น
และให้สิทธิ์การเช่าที่ดินราชพัสดุ สามสิบ ปี
แต่โครงการบ้านคนไทยประชารัฐบนที่ดินราชพัสดุเนี่ย
เป็นโครงการให้เช่าที่ดินของรัฐเช่นเดียวกันกับโครงการบ้านเอื้ออาทรของการเคหะแห่งชาติค่ะ
ก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าร่วมโครงการได้
ซึ่งคุณสมบัติของคนที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้
จะพิจารณากลุ่มเป้าหมายลำดับที่หนึ่งก่อน
ก็คือประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ถ้ายังคงมีบ้านเหลืออยู่หลังจากที่กลุ่มเป้าหมายลำดับที่๑

ก็คือประชาชนที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อเดือน
และลำดับต่อมาถึงจะเป็นประชาชนทั่วไปค่ะ
ซึ่งโครงการนี้รัฐบาลก็มุ่งหวังว่าจะลดความเหลื่อมล้ำของสังคมได้นะคะ